ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ รองนายกอบจเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ขึ้นโรงพักแล้วก็บอกว่าโดนรองประธานสภาตบหน้า
ตบหน้าตบหัวตบหัวกลางงานศพคุณผู้ชม
รองประธานสภาคนไหนอยากรู้จังเลย
เอานี่ค่ะทางคนที่ไปขึ้นโรงพักก่อนนะ
นายวันนารอดพิทักษ์หรือว่ารองเปี๊ยก
รองนายกอบจ ฉะเชิงเศร้า
ก็ไปขึ้นโรงพักแล้วก็บอกกับตำรวจแจ้งความแหละ
บอกว่าโดนรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
ตบหัวเหนือหูซ้ายนายสุชาติตันเจริญค่ะ
โอ้ตอนนั้นเนี่ยกำลังไปร่วมงานศพ
ที่วัดทุ่งส่อหงษาที่สนามชายเขตของฉะเชิงเซา
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นเนี่ยกำลังรอจะไปทอดผ้าบังสุกุล

ตัวนายสุชาติเนี่ยนะนายสุชาติก็เดินลงจากรถมา
มาเข้างานแล้วก็เดินตรงเข้ามาหาแล้วก็พูดเสียงดัง
เหมือนกับแบบว่าเอ้ยไอ้เปี๊ยกชอบด่ากู
แล้วก็ตบเขาที่บ้องหูซ้ายทีนึง
คนที่มาร่วมงานมีเพียบเลยอยู่ตรงนั้น
แล้วหลังจากที่ทางรองเปี๊ยกเนี่ย
ทอดผ้าบังสุกุลเสร็จก็เดินทางกลับนะ
แล้วปรากฏว่ามีรถต้องสงสัยสามคันเนี่ยตามประกบ
เหมือนกับว่าเอ๊ะการตามประกบนี้เป็นการขู่หรือเปล่า
เดี๋ยวลองฟังลองเปียกเล่าหน่อยนะคะ ตอนเนี้ย ทุกอย่างมันไม่ใช่มันไม่มีแล้วทาสไม่มีแล้วอ่าผู้ไอ้ ไอ้ที่บุคคลที่มีอิทธิพลที่จะมาครอบงำมาทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ นะครับเนื่องจากตอนเนี้ย ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
คุณผู้ชมฮะหลังจากแจ้งความเสร็จเนี่ยนะ
รองเปี๊ยกเนี่ยเดินจากโรงพักก็มีกำนัน

หนึ่งในคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์
เปี๊ยกเองก็โต้กลับว่าก่อนหน้านี้

พอได้ฟังฝั่งรองเปี๊ยกได้พูดแล้วเนี่ยนะ
เราก็ต้องมาฟังทางฝั่งคุณสุชาติตันเจริญด้วยเออ
เพราะว่าเขาก็ชี้แจงค่ะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะยอก
หยอกเฉยก็เปี๊ยกเนี่ยเป็นลูกน้องเป็นคนสนิท
เมื่อก่อนเนี่ยเวลามาหาก็จะมากราบที่ตัก
ผมเนี่ยเคยช่วยชีวิตเปี๊ยกไว้ตอนนั้นเนี่ยโดน
โดนยิงเกือบตายอะแล้วก็ดูแลครอบครัวเปี๊ยกอะ
ที่มีหลายบ้านดูแลมาอย่างดีเลยนะ
พอไปเจอไปเจอหน้ากันที่งานศพก็ตรงเข้าไปทักทาย
แต่แหมวิธีการทักทายคือใช้มือเคาะหัวไป
เคาะไปไม่ได้แรงหรอกไม่ได้มีเจตนาจะขู่อะไร
ไม่ได้มีเจตนาจะอาฆาตมาตร้ายอะไรเลย
ทีนี้ต้องถามกลับไปที่เปี๊ยกนะ

ทำลายชื่อเสียงคนที่มีบุญคุณกับชีวิตเนี่ย
เออแบบนี้เรียกว่าเนรคุณหรือเปล่า
หรือว่าต้องการผลประโยชน์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองไหม

เปี๊ยกมีลูกน้องมีลูกน้องเขาตั้งกี่คนละเดินตามอยู่นะ

แล้วก็มีการพูดด้วยว่าเอ๊ะเกี่ยวกับเรื่องอาวุธอะไรยังไงไหม

ว่าอยากให้ตำรวจกวดขันเรื่องอาวุธปืน
อาวุธสงครามรวมทั้งปืนต่างด้วย